ประกาศผลแล้วสำหรับการสอบนายสิบตำรวจ อย่างที่บอกว่าจะไม่ได้มีการตัดสิทธิ์ผลสอบของทุกคน
ประกาศไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารายชื่อที่ผ่านเนี่ย
มีประมาณสักสิบคนค่ะที่ถูกออกหมายจับ
ก็คือเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาที่ว่าไปโกงเรื่องของการสอบด้วย
ตำรวจเขาบอกว่าก็ให้มารายงานตัวได้
วันนี้มารายงานตัวเจอหน้าเมื่อไหร่ถอนสิทธิ์ทันทีแล้วจับตัวเลย

ก็นั่นน่ะ สิ อืม คือเมื่อ วานประกาศผลวันนี้รายงานตัว
แล้วก็กลุ่มที่สอบได้บางคนทุจริต
ใช่แต่ก็เท่ากันถ้าไม่มารายงานตัวก็ถือว่าตัดสิทธิ์ตัวเองอีกเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็โดนทั้งขึ้นทั้งร่องนะคะ
พลตำรวจเอกเดชนรงสุธิชาญบัญชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
สำหรับการประชุมคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการโกงสอบนายสิบตำรวจเนี่ย
พบผู้กระทำความผิดทุจริตการสอบ
เฉพาะในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบแปด คนเลยนะคะ
เป็นผู้รับจ้างสอบหรือที่เรียกว่ามือปืน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน
เป็นผู้ลอกข้อสอบ สองร้อยยี่สิบสาม คน
และสามารถผ่านการสอบคัดเลือก ห้าสิบสอง คนค่ะ
ในจำนวน ห้าสิบสอง คนเนี่ยเป็นมือปืน เก้า คน เป็นผู้สอบ สี่สิบสาม คน
แต่มีผู้ที่มารายงานตัวและผ่านการทดสอบเข้ารับราชการทั้งสิ้นแค่สิบคน
ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเขาก็ประกาศรายชื่อ
ผู้ผ่านการคัดเลือกเข้ารายงานตัวเป็นนายสิบตำรวจ
รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน
เป็นตัวจริง หนึ่งพัน คน แล้วก็ตัวสำรอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้ก็รวมผู้กระทำความผิดทุจริตการสอบที่ถูกออกหมายจับอยู่ด้วย
และอย่างที่บอกวันนี้จะเป็นการเข้ารายงานตัว
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเจอผู้กระทำความผิดเข้ามารายงานตัวตามขั้นตอนเมื่อไหร่
จะดำเนินการถอนสิทธิ์และจับตัวทันทีค่ะ
หลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ตัดสิทธิ์ตั้งแต่ต้นไปเลย
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถือเป็นการให้สิทธิผู้เข้าสอบทุกคนตามกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าตรวจพบความผิดในภายหลัง คนที่รายงานตัวไปแล้วก็มีสิทธิ์ถูกดำเนินคดีด้วยเหมือนกัน